จากเรื่องพระไปที่วัดกันบ้างนะคะที่วัดโพแจ้
จังหวัดสมุทรสาครมีผู้คนร้ายค่ะเป็นผู้ชาย
น่าจะเป็นผู้ชายวัยรุ่นเนี่ยนะคะเข้าไปทุบตู้บริจาค
ตู้นี้อยู่ภายในวิหารหลวงพ่อโตนะคะและในวิหารนี้ก็มีกล้องวงจรปิดสามารถจับภาพไว้ได้นะคะ
แต่ว่าเจ้าอาวาสเนี่ยหลวงพ่อเนี่ยใจดีใจดีนะคะบอกว่าไม่ต้องไปแจ้งความจับเขาหรอก
เขาเอาได้เงินไปจากตู้เนี่ยไม่กี่บาทเองเขาอาจจะเดือดร้อนจริง
แต่คณะกรรมการบอกไม่ได้ภาพชัดเจนแบบนี้ภาพจากกล้องวงจรปิดจับจับได้ขนาดนี้
มีความประสงค์มีความตั้งใจจะเข้ามาขโมยต้องลงบันอย่างน้อย
ขอลงบันทึกประจำวันไว้ก็ดีแต่เอาจริงนะคุณทำแบบนี้ความผิดมันสำเร็จแล้ว
มันเกิดขึ้นแล้ว และบาปก็สำเร็จแล้วด้วยนะคุณนะ
กล้องวงจรปิดอยู่ภายในวิหารหลวงพ่อโตวัดโพแจ้ตำบลบางน้ำจืดอำเภอเมืองสมุทรสาคร
จับภาพคนร้ายคนนี้ชัดเจนเลยไม่ปิดบังใบหน้าด้วยนะคะ
เข้ามาก่อเหตุเป็นผู้ชายน่าจะเป็นวัยรุ่นอายุประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ ปี รูปร่างผอม
พฤติการก็คือเข้ามาในวิหารทำทีเดินไปเดินมานั่งไหว้หลวงพ่อโต
ทำตัวเป็นพุทธศาสนิกชนตามปกติ หลวงพ่อโตซึ่งอยู่ในวิหารแห่งนี้
เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นะคะอายุมากกว่าหนึ่งร้อยปี
หลังจากนั้นที่เดินกราบไหว้อยู่ประมาณห้านาที หันซ้ายหันขวา
ลักษณะดูลาดเหล่าจนมั่นใจว่าไม่มีใครเข้ามา
ก็เลยลุกเข้าไปที่บริเวณด้านหน้าหลวงพ่อโตยกตู้บริจาคเงินหมายเลขสาม
ซึ่งตั้งอยู่ด้านหน้าหลวงพ่อโตออกมาแล้วก็มาวางตรงช่องระหว่างบาทสแตนเลสขนาดใหญ่
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นกับรูปหล่อหลวงพ่อทวด
จากนั้นใช้แจกันกระเบื้องใบใหญ่นี่แหละค่ะทุบไปที่กระจกด้านหน้า
ล้วงเอาเงินบริจาคออกมาคาดว่าคนร้ายจะหยิบเงินใส่ถุงพลาสติก
แล้วก็ยัดเข้าไปตรงหน้าท้องของตัวเองใช้เสื้อปิดบังคลุมไว้ตลอดเวลา
หลังจากนั้นนะคะพอยัดยัดพอเนียนเสร็จแล้วเดินออกมาจากวิหารหนีไป
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันจันทร์ที่ผ่านมานี่เองนะคะ
ลุงชุ่มเป็นคนดูแลวิหารบอกว่าคนร้ายเนี่ยอาศัยช่วงจังหวะที่ไม่มีใครนั่งอยู่ด้านข้างวิหาร
พอแดดร่มลมตกเนี่ยคือคนเท่าคนแก่ที่เขามานั่งคุยกันเขาก็จะแยกย้ายกันกลับบ้านเนี่ยนะคะ
ตอนนั้นลุงชุ่มบอกว่าลุงชุ่มออกไปทำธุระ
พอกลับมาเห็นว่าตู้บริจาคเงินถูกทุบ

ได้แจ้งให้เจ้าอาวาสรับทราบทันทีค่ะ
หลังจากที่ลุงชุ่มผู้ดูแลวิหารรีบไปบอกเจ้าอาวาส
เจ้าอาวาสไม่อยากจะเอาความผิดอีกใจดีอีก
เพราะเชื่อว่าผู้ก่อเหตุน่าจะมีความจำเป็นต้องการใช้เงินจริง

คณะกรรมการวัดขอให้แจ้งความได้ไหม
หรือไม่ก็ลงบันทึกประจำวันไว้ก่อน
เพราะต้องการเตือนภัยให้กับวัดอื่นด้วย
จึงให้วัยยาวัชกรนะคะเข้าไปแจ้งความไว้เป็นหลักฐานเรียบร้อยแล้ว
ส่วนเงินบริจาคที่หายไป
เปิดเผยว่ามีไม่กี่ร้อย
เพราะว่าทางวัดเพิ่งไขตู้
แล้วก็เอาเงินออกไปก่อนหน้านี้ไม่นาน
ทั้งนี้พอหลังจากตู้หมายเลขสามสองเจ็ดถูกทุบแตก
ก็ได้นำไปเก็บไว้เพื่อเป็นหลักฐาน
แล้วก็นำตู้บริจาคหมายเลขสามสองเก้ามาตั้งแทนนะคะ
ให้หมายเลขมาด้วยนะทีมข่าวของเราเนี่ย